คุณผู้ชมค่ะมันยังไม่หมดแห่งเพียงเท่านี้
ยังมีเรื่องอาหารการกินอีกแต่คราวนี้ก็ไม่ถือว่าแปลกมากหรอก
คุ้นเคยกับชาวอีสานเป็นอย่างดีพูดถึงอาหารอีสาน

จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอง

ละครบทชีวิตหนัก
ตึงตึงตึงตึงตึง
ซื้อเวลาไปร้องเพลงที่บ้านเลยไหมครับ
คือพวกเราสามคนนี้เอาดีอะไรไม่ได้เลยนะ

ร้องเพลงนี้เพราะอะไรเพราะว่า
นางเอกของเรื่องนี้ก็คือประหลัดหญิงคนเก่ง

จากแดนอีสานมาทำส้มตำ
เอาเวลานอกงานเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมาขาย
ส้มตำอูขายดิบขายดีอร่อยแซ่บนัวไปดูกัน
เรียกว่าว่างจากงานหลักแล้วเนี่ยนะคะก็มาควงสากกระเบือเลี้ยงครอบครัว
ขายดิบขายดีดังป๊อกแบบนี้แหละนะคะ
สะเทือนทุ่งไปหมดเลย เออแน่นอนแล้วล่ะ สะเทือนทุ่งเลย

คุณจะตำสากหรือจะตำหัวผม
กำลังจะบอกเลยว่าถ้าเสียงสากกระทบกับครกเนี่ย
จะดังแบบหนึ่งถ้าสากกับศีรษะจะอีกแบบหนึ่ง

คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้ เออ
แต่ว่าเสียงสากแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นเสียงสากจากฝีมือประหลัดหญิงคนขยันแห่งเมืองลำพูนค่ะ
เว้นว่างจากงานราชการก็ไปตำส้มตำขายที่ร้านปอพัด
ตั้งอยู่หน้าที่ทำการสาธารณสุขอำเภอเมืองลำพูนนะคะ
เรียกว่าค้าขายแบบไม่อายใคร
ทุกหน้าที่ที่ประหลัดหญิงคนนี้ทำก็คือว่าทำทุกอย่างเลยนะ
แต่เป็นแม่ครัวเสิร์ฟเองคิดเงินเองเรียกว่าได้หมดถ้าสดชื่น
เราก็ไปคุยกับประหลัดหญิงคนเก่งไงว่าเป็นยังไงมายังไงได้มาขายที่นี่
คือจริงแล้วเป็นคนอีสานเป็นคนอุดรแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเอาปลาร้ามาฝาก
คือชอบกินส้มตำด้วยแต่ไปกินร้านไหนก็ไม่ถูกใจไม่แซ่บ

คุณแม่ก็เอาปลาร้ามาให้ตำกินเอง
ตำไปให้เพื่อนที่ทำงานกินปรากฏว่าเพื่อนบอก

กันท้ายที่สุดก็เปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ก็ใช้เวลาว่างจากการทำงาน จากราชการนะคะในช่วงพักเที่ยงเป็นวางวันนะคะถ้าเกิดว่างานยุ่งก็ไม่ได้ลงมาแต่ถ้าพอเจียดเวลาลงมาก็จะรีบลงมานะคะ ลงมาดูแลร้านลงมาช่วยน้องๆถ้าวันเสาร์เนี่ยก็จะลงมาช่วยนะคะเต็มที่เลยนะคะก็ไม่ได้เบียดเบียนเวลาหลวง ค่ะก็ยังไงก็ ส้มตำปอพัดนะคะ
ลูกแม่ค้าค่ะต้องทำเป็นค่ะ
รู้ไหมคะต้องทำเป็นทำงานเยอะทำงานหนักแบบนี้
ค่ะ มาตำส้มตำแล้วเห็นลูกค้าเราเนี่ย
มาทานแล้วบอกว่าลำนี่มันมีความสุขมากเลยค่ะ อยากจะแบบ มันมันเป็นอะไรที่แบบหายเครียดเลยจากการทำงาน ไม่ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เป็นข้าราชการ มีรายได้ทำส้มตำที่เป็นความสามารถของเรานะคะ อยากทำมานานแล้วทำเพราะใจรักไม่ ไม่อายไม่อะไรใช่ไหม
รู้สึกอายอะไรเลยค่ะ อืมเห็นไหม กินแล้วยังไงนะกินแล้วลำเตรงเตรงเตรงเตรง ก็กินแล้วลำไง อะไรของคุณ ลำขนาดลำ
แปลว่าอร่อย
ไม่รู้ โอ้เกือบไม่ทันมุก ถ้าลำอย่างคุณก็คงแบบ

ตำส้มตำเป็นพรสวรรค์เหมือนกันนะไม่ใช่ทุกคนจะตำอร่อยนะ

แล้วก็บอกว่าในงานราชการก็จะทำให้เต็มที่ให้เติบโตต่อไป
ส่วนอาชีพส้มตำก็จะขายต่อไปด้วยค่ะคุณผู้ชม

เอาล่ะเห็นหลายเมนูแบบนี้คุณผู้ชม

เมนูสุดแปลกที่คุณผู้ชมเคยกินเคยทำมามีอะไรบ้าง

กะเพราตุ๊กแก่
แล้วก็มีลาบตุ๊กแก่มาด้วยนะคะคุณ

เดี๋ยวนะตัว มันก็แค่ นี้ไง เริ่มจะแปลกขึ้นเรื่อยๆ
เวลาปิ้งมันจะเหลืออะไรให้ทาน หด

อะไรประตูทับจิ้งจกแล้วมากิน